ยังอยู่ที่เรื่องของรถยนต์นะครับต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าตอนนี้
อีซูซูนั้นกำลังลุกตลาดอย่างต่อเนื่องครับทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์ทั้งเรื่องของบริการหลังการขายครับ
ล่าสุดนั้นมีการจัดการแข่งขันทักษะด้านการบริการหลังการขายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เพื่อยกเรื่องของการให้บริการให้กับพนักงานของอีซูซุทั่วประเทศติดตามจากรายงานครับ
การแข่งขันทักษะด้านการขายและบริการหลังการขายอีซูซุประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
โดยส่งพนักงานเข้าร่วมแข่งขันกว่า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ คน

และมีผู้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ สองร้อยยี่สิบสอง คนค่ะ
เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน
รอบนี้ผู้เข้าแข่งขันต้องผ่านการทดสอบอย่างเข้มข้น
โดยมีคณาจารย์จากสถาบันการศึกษาชั้นนำ
ร่วมเป็นกรรมการตัดสิน
とってみれば、あのお客様にとってのですね、 customer satisfaction という非常に大事ですから。 ท่านประธานบอกว่าคราวนี้นะคะเห็นชัดเลยว่า
พัฒนาการทางด้านนะคะ ทั้งทักษะแล้วก็ฝีมือต่างๆ
ของทั้งพนักงานขายเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์นะคะ
ดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านๆมานะคะ
ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความพอใจสูงสุดของลูกค้า
หรือความพอใจของลูกค้าในการซื้อรถใหม่อันดับหนึ่ง
ทางด้านบริการหลังการขายอันดับสองในปี
สำหรับผลการแข่งขันประจำปี สองพัน
ด้านบริการหลังการขายประเภททีม สี่ คน
ประเภทบุคคล พนักงานช่างรถบรรทุกขนาดกลางและใหญ่
ส่วนด้านการขายประเภทรถปิกอัพและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์
ประเภทรถบรรทุกขนาดกลางและใหญ่ ห้างหุ้นส่วนจำกัดคิงยนต์
และเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ประเภททีม

เพื่อเพิ่มศักยภาพในการให้บริการ